มาติดตามอาการป่วยของนุ๊กสุธิดากันหน่อยนะคะ
หลังจากตรวจพบก้อนเนื้อบริเวณลำคอแล้วต่อมาแพทย์ก็ยืนยันว่า
เธอป่วยเป็นมะเร็งไทรอยด์นะคะ
เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับการรักษา
โดยบอกว่านับจากนี้ไปนะคะเธอจะต้องรับประทานฮอร์โมนไทรอยด์ไปตลอดชีวิต
ไปติดตามการเปิดใจของเธอจากรายงานนี้กันเลยค่ะ
หลังจากนักแสดงสาวนุกสุธิดาตรวจพบก้อนเนื้อบริเวณคอ
ซึ่งแพทย์ก็วินิจฉัยว่าพบเนื้องอกบริเวณไทรอยด์
ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อออก
ซึ่งหลังจากทำการผ่าตัดพบว่ามีก้อนเนื้อมากถึงสิบเจ็ดก้อน
และมีบางส่วนลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง
ซึ่งแพทย์ก็ได้นำชิ้นเนื้อไปตรวจและทำให้พบเซลล์มะเร็ง
ล่าสุดนักแสดงสาวได้เปิดใจผ่านไทยรัฐทีวี
เล่าถึงวิธีการรักษาหลังจากผ่าตัดก้อนเนื้องอกออกไปแล้ว
แพทย์ก็แนะนำให้รักษาด้วยวิธีการกลืนแร่
สมกับมันตภาพรังสีเพื่อยับยั้งเซลล์

ต้องเข้ารับการตรวจว่าผลการรักษาจะเป็นไปตามที่หวังหรือไม่
และหลังจากนี้ตัวเธอต้องรับประทานฮอร์โมนไทรอยด์ไปตลอดชีวิต
ปกติเนี่ยมะเร็งไทรอยด์จะไม่ค่อยลาม
นอกจากว่าพวกที่ปล่อยไว้นานจริง
นี่ก็คือลามไปที่น้ำเหลืองตัดออกมาทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดจุด
เรียกว่าเลาะออกมาเป็นพวงเครื่องในไก่ทั้งหมดเลย
กลืนแร่มันก็คือการรักษาเหมือนกับว่าหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วอะ
แล้วก็ไปเก็บกวาดอีกทีนึงให้ให้ให้ให้แน่ใจว่าไอ้
เนื้อเซลล์เซลล์เซลล์มะเร็งอะค่ะมันไม่ได้เล็ดลอดไปทางไหน
ตอนนี้สิ่งที่ต้องทานเปลี่ยนไปเลยตลอดชีพ
ก็คือฮอร์โมนไทรอยด์เพราะเราไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
เราก็ต้องทานฮอร์โมนไทรอยด์ไปตลอดชีพ
และแม้ว่าตอนนี้ตัวเธอต้องเจอกับโรคร้ายแบบไม่คาดคิด
แต่จากการได้พูดคุยจะเห็นได้ว่าตัวเธอไม่มีความเศร้าให้ได้เห็น
อีกทั้งยังประกาศว่ากำลังใจดีเกินร้อย
เพราะได้รับกำลังใจจากครอบครัวและคนรอบข้างอย่างท่วมท้น

นั่นก็คือการต้องอยู่ห่างจากลูกในช่วงที่ต้องพักรักษาตัว
เนื่องจากห่วงเรื่องผลพวงสารกรรมตภาพรังสี
ที่อาจจะส่งผลถึงสุขภาพของลูกได้
วันที่มันรักษาแล้วมันแย่มากจริง
เราก็ได้กำลังใจจากเพื่อน
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวสามีลูก
ลูกรวมถึงแฟนคลับอะค่ะ
ในวันที่แบบเราแย่สุดแล้วอะ
สุดจริงนะมีอยู่วันที่แบบไม่เอาแล้วจะไม่รักษาอะไรล่ะ
แต่พอหันไปเห็นข้อความต่างที่มันเด้งมา
คือแบบพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะรู้สึกเลยว่าเออเราได้กำลังใจ เยอะมาก